ก๋วยเตี๋ยวผัวผัวทิ้งนี่ ขายมานี่แปดปีแล้วมั้งก๋วยเตี๋ยวผัวทิ้งอืม
ได้มาอยู่นี่ได้สามเดือน
ลูกค้าปีได้บ้างครับตรงนี้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะเจ้า
คือว่าหมดตอนบ่ายทุกวัน หมดตอนบ่ายทุกวัน อืม
บอกหอมเหมือนกันครับ เจ้า เป็นไส้ ไส้แล้วก็หมูหมักนุ่ม แล้วก็ อืม วัตถุดิบทุกอย่างเนาะ อ๋อเขาเขาเลือกเองทำเองหมดเลย ทำเองหมดเจ้า
แล้วก็มีคนสอบถามว่าจื่อร้าน ชื่อร้าน
ชื่อร้านคือก๋วยเตี๋ยวขัวทิ้งนี่คือมีนัยยะจะได

นะครับ อ๋อ นุชถูกผัวทิ้งอย่างนี้ ผัวทิ้งเลยค่ะ
เจ้า อ๋อ แล้วมันก็มาตรงกับชีวิตของเรา เราบ่มีผัวตัว

เป็นชื่อร้าน แต่กลายเป็น จุดเด่นให้ เจ้า